เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของการเตือนภัยนะคะ
เตือนภัยของการเดินป่า เวลาเดินป่าไปเข้าถ้ำไปดูค้างคาว อืม
หลายคนก็จะชอบใช่ไหมคะ ให้ระวังค่ะเพราะว่าอาจจะป่วยได้
เพราะว่าอาจจะติดเชื้อราในปอดนะคะคือมีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
โดยคุณหมอนะคะในแพทย์มนูลลีชเวงวงแพทย์ทางด้านโรคระบบทางเดินหายใจ
โรงพยาบาลวิชัยยุทธ โพสต์ใน เฟซบุ๊ค ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นโรคปอดชนิดหนึ่ง นักท่องเที่ยว เจ็ดในสิบ คนที่เข้าไปศึกษาธรรมชาติ
เข้าไปในโพรงต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีค้างคาวอยู่ในนั้นปรากฏว่าปอดติดเชื้อ
คุณหมอบอกว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะคะ
ว่าการเดินเข้าไปในโพรงต้นไม้ขนาดใหญ่ในป่าไปดูค้างคาวเวลาแป๊บอะ
นาทีห้านาทีสิบนาที แป๊บแบบนี้หลายคนก็ไม่คิดว่ามันจะติดเชื้ออะไรได้
แต่พอหายใจเข้าไปเนี่ยค่ะมันจะมีสปอร์ของเชื้อราจากมูลค้างคาวเข้าไปในปอดจนทำให้ป่วยได้นะคะ
อาการป่วยเกิดขึ้นหลังจากเข้าไปในโพรงไม้ สองถึงสาม สัปดาห์
นักท่องเที่ยวเจ็ดคนนี้ที่ป่วยเขามีอาการแบบนี้ค่ะ
เริ่มไอ อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายพอไปเอ็กซเรย์ปอดมันจะมีจุดๆๆกระจายทั่วปอดเลย
ขนาดสักประมาณสามมิลลิเมตร แต่บางทีก็ใหญ่นะคะหนึ่งเซนติเมตรก็มี
ต้องตัดชิ้นเนื้อจากปอดไปตรวจพิสูจน์ปรากฏว่านี่เป็นเชื้อราจริงๆค่ะ
ต้นไม้ที่นักท่องเที่ยวเข้าไปชื่อว่าต้นช้าม่วง
นี่ค่ะอายุเป็นร้อยปี สูงสี่สิบเมตรแล้วก็จะมีโพรงเป็นโพรงตามธรรมชาตินะคะ
คนเข้าไปได้สักหกเจ็ดคน ก็จะเป็นโพรงแบบสูงหน่อย
ต้นนี้ค่ะแต่ก็จะมีค้างคาวอยู่ไงคะ อยู่ในพื้นที่ตำบลนาหลวงเสนที่อำเภอทุ่งสง
จังหวัดนครศรีธรรมราช คือต้นไม้เนี้ยมันไม่ใช่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันเยอะ
เพราะว่าต้องให้คนในพื้นที่พาเดินเข้าไปคือเดินเข้าไปเองไม่ได้
ก็เลยยังไม่ได้ฮิตมากยังไม่ได้นิยมมากก็เลยเตือนเอาไว้ก่อนก่อนที่มันจะฮิต
ก่อนที่คนจะแบบนิยมเข้าไปดูค้างคาวอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยคุณหมอบอกว่ามาเตือนก่อนโพสต์เฟซบุ๊กเตือนและแนะนำคนในพื้นที่ว่าติดป้ายเตือนหน่อยจะดีไหม
ห้ามเข้าในโพรงต้นไม้ต้นนี้เพราะอาจติดเชื้อราจากมูลค้างคาวได้ค่ะ
คุณหมอบอกว่าใครที่เคยเข้าไปในโพรงต้นไม้นี้และไม่ใส่หน้ากากอนามัย ถึงแม้จะยังไม่มีอาการอะไรไปหาหมอก่อนเลยนะคะ
เอ็กซาเรย์ปอดแล้วบอกคุณหมอด้วยว่าตัวเองเสี่ยงติดเชื้อรา คนที่อายุน้อยบางทีไม่แสดงอาการแล้วอาจจะหายเองได้
แต่คนที่มีอายุมากมีโรคประจำตัวต้องรักษาด้วยยาฆ่าเชื้อราค่ะก็เลยมาเตือนกันค่ะ